หลังจากที่พ่อและแม่ของหญิงสาวรายหนึ่งนะคะมีการร้องผ่านสื่อขอให้ช่วยเหลือลูกสาวที่ถูกจับขังอยู่ในห้องมืดบนเรือ
เรื่องนี้นะคะล่าสุดผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุดรธานีก็ขอให้หญิงสาวคนนี้กลับบ้าน
หลังจากตรวจสอบนะคะพบว่าไม่ได้ถูกจับขังแต่อย่างใด เป็นการหนีไปอยู่กับชายหนุ่มคนสนิทเท่านั้นค่ะ
พลตำรวจตรีพีรพงษ์วงสมานผู้บังคับการตำรวจภูธรอุดรธานีได้ขอร้องให้นางสาวนิพาพรยางศรีอายุ ยี่สิบห้า ปี
หลังจากตรวจสอบพบว่านางสาวนิพาพรไม่ได้ถูกจับขังห้องมืดบนเรือ ตามที่พ่อแม่ร่ำไห้ผ่านสื่อมวลชน เพื่อขอความช่วยเหลือเมื่อวานนี้ ผู้บังคับการตำรวจภูธรอุดรธานี
จากการสอบสวนนางสุกัญญางามชมพูอายุ สามสิบห้า ปี ที่ถูกระบุว่าเป็นนายหน้าเถื่อน ชักชวนนางสาวนิพาพรไปทำงานที่เกาหลี

ความจริงนางสุกัญญาไม่ได้เป็นนายหน้าเถื่อน
แต่เป็นคนซื้อตัวเครื่องบินจากบริษัททัวร์
ให้กับนางสาวนิพาพรยางศรี

และนายชัดชัยศรีเชียงหวาง
เดินทางไปเที่ยวเกาหลีใต้นะคะ

สอบถามข้อมูลจากทั้งสามคน
กลับไม่สามารถให้ข้อมูลได้
จึงถูกกักตัวไม่ได้เดินทางไปเกาหลีใต้ค่ะ
และเมื่อตำรวจนำภาพจากกล้องวงจรปิด
ที่ปรายศนีย์มาพตะพุธจังหวัดระยอง

คือนางสาวนิพาพรที่อ้างตัวว่าถูกจับขังห้องมืดบนเรือ
ด้านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุดรธานี
กล่าวต่อนะคะว่าจากข้อมูลก็ชัดเจนแล้ว
ว่านางสาวนิพาพรไม่ได้ถูกหลอกหรือว่ากักขัง
แต่อยู่ในกรุงเทพกับนายครุฑเทวา
แสงสว่างอายุ ยี่สิบห้า ปี เพื่อนชายคนสนิท
ซึ่งทั้งหมดเป็นเรื่องความประพฤติส่วนตัวภายในครอบครัว
เพียงแต่ข้อความในจดหมายที่ส่งถึงพ่อแม่เป็นคดีอาญา
ที่ตำรวจต้องพิสูจน์ให้ได้ว่าเกิดขึ้นจริงหรือไม่
ล่าสุดทราบว่านางสาวนิพาพรไปทำงานร้านเสริมสวยแห่งหนึ่ง

นอกจากนี้ขณะที่ตำรวจกำลังสอบสวนนางสาวสุกัญญาอยู่นั้นนะคะ
ก็ได้รับการติดต่อจากเพื่อนชายของนางสาวนิพาพร
ให้ฝากบอกพ่อแม่ของนางสาวนิพาพรว่าไม่ต้องเป็นห่วง
จะพากลับบ้านไปขอโทษในเร็ววันนี้ค่ะ